เราเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ

เป็นวินาทีที่ครอบครัวของพี่กบจากกรุงเทพมหานคร
จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันกู้วิกฤต
ให้เป็นโอกาสกับการตอบคำถามสี่ข้อ
ตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับหนึ่งล้านบาท
ข้อเท่านั้นนะฮะหนึ่งล้านบาท

ดูค่ะดูเสาร์อาทิตย์เลยค่ะ
วันนี้เราต้องขึ้นมาบนเวทีเอง

ขอให้โชคดีนะครับกับการตอบคำถาม
ขอเชิญพี่กบมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
พี่กบครับคำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่อง พี่กบจะต้องเลือกก่อนเป็นคนแรก
แล้วเรื่องที่เหลือพี่กบจะต้องวางเอาไว้ว่าจะให้คนในครอบครัวมาตอบเรื่องอะไร
วางเรื่องให้ดีนะครับ พร้อมนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ ค่ะ ค่ะ
เรื่องที่หนึ่งเขตบางกะปิ เรื่องที่สองการทำความสะอาด
เรื่องที่สามโรงเรียนมัธยมบ้านบางกะปิ เรื่องที่สี่เพลงลูกทุ่ง
เรื่องที่ห้าการ์ตูน

เรื่องการทำความสะอาดครับ
ในห้าเรื่องนี้คิดว่าเรื่องการทำความสะอาดน่าจะเหมาะกับเราที่สุดแล้วฮะ ค่ะ

เคยทำงานแม่บ้านรับจ้างค่ะ

บ้านของพี่กบที่พี่กบอยู่นี่ก็คือเป็นพื้นอะไรฮะ

ทำความสะอาดยากไหมพื้นไม้
ก็ไม่ยากค่ะก็คือกวาดแล้วก็เอาไม้ถูพื้นแล้วก็น้ำยาค่ะ
แล้วบ้านที่เราไปทำความสะอาดนั่นแหละครับส่วนใหญ่เป็นพื้นอะไร?

เพราะฉะนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข้อใดคือวิธีทำความสะอาดพื้นกระเบื้องยางที่เปื้อนรอยไหม้
ตัวเลือกที่หนึ่ง ใช้น้ำยาขัดเงาชนิดครีมเช็ด
ตัวเลือกที่สองใช้กระดาษทรายเนื้อละเอียดขัด
ตัวเลือกที่สาม ละลายเกลือผสมน้ำเปล่าแล้วถู
ตัวเลือกที่สี่ใช้ยาสีฟัน
จนเกิดฟองแล้วทิ้งไว้

เคยลองทำดูว่ามันออก
ถ้าพร้อมแล้วพี่กบเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ใช้ยาสีฟันถูจนเกิดฟองแล้วทิ้งไว้ครับ

อยากให้ได้ทุนไปต่อชีวิตสูงสุดจริงนะครับ
เพราะว่าครอบครัวของพี่กบน่าสงสารน่าเห็นใจจริง

ว่าจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องอ้นขึ้นมาตอบคำถามครับ

นั่นก็คือเรื่องเขตบางกะปิ
โรงเรียนมัธยมบ้านบางกะปิ
เพลงลูกทุ่งและการ์ตูน
เอาโรงเรียนมัธยมบ้านบางกะปิค่ะ
ทำไมถึงเลือกเรื่องโรงเรียนมัธยมบ้านบางกะปิครับ
เพราะลูกเรียนอยู่โรงเรียนนี้ค่ะ

เรียนโรงเรียนนี้จะให้ไปตอบโรงเรียนไหน
ขอเชิญน้องอ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เรียนอยู่โรงเรียนมัธยมบ้านบางกะปิ

แล้วแต่ละห้องนี่มีหน้าต่างกี่บาน

แห่เล่นนะลูกนะลองนึกให้ดีนะ
หนูรู้ไหมว่าตราสัญลักษณ์ของโรงเรียนเป็นรูปอะไร
เป็นรูปพระอินทร์ทรงทรงทรงช้างครับ
ใช่เคยสังเกตใช่ไหมลูกว่า
ตราสัญลักษณ์ของโรงเรียนเป็นรูปพระอินทร์ทรงช้างเอลวัน

คำถามสำหรับเรื่องนี้

ตราสัญลักษณ์โรงเรียน
รัศมีด้านบนเสียนของ
พระอินทร์สีเขียวทรงช้างเอราวัน

ผมเคยสังเกตว่ามันมีเก้าแฉกก็เลยเลือกตอบครับ
ถ้าพร้อมแล้วน้องอ้นเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

เดี๋ยวรอให้ตอบให้หมดทั้งสี่ข้อก่อน
แล้วเดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมๆกันในช่วงหน้า
อ้นยังไม่หมดหน้าที่ครับ
อ้นจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

จะเลือกเรื่องไหนให้กับยายขึ้นมาตอบคำถาม

ทำไมหนูไม่เลือกการ์ตูนให้ยายลูก
หนูไม่คิดเหรอว่ายายอาจจะชอบดูการ์ตูน

แล้วที่ยายฟังเพลงลูกทุ่งหนูบ่นยายไหม?

ไม่ยุติธรรมเลยยาย
ทำไมถึงเลือกเพลงลูกทุ่งให้ยายล่ะลูก?

ถ้าอย่างนั้นแล้วก็น่าจะไม่ยากสำหรับคุณยายนะลูกนะ
ขอเชิญยายเป้ามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ยายจ๋าชอบเพลงลูกทุ่งเหรอครับ

ชอบร้องเพลงของใคร
ที่ชอบมากที่สุดก็คือ
ตั๊กกะแตนกับสิริพร
แล้วในบ้านนี้มีใครที่ชอบพี่ไมค์พี่ลมพรครับ

ทุกเพลงที่ออกทุกอัลบั้มค่ะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ คือ

เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อน
เสื่องไว้สากรคนดีของอ้าย
ตะกี้ตะกอนฮักกันส่ำใด
อยากให้ลองตรองดูจักคราว
เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อน
เสื่องเวสากรอย่าดวนยา

บ่ต้องปากันฮักกันคือเก่า
ให้เป็นคือเก่า
ขอให้เจ้ากลับคำสาลา
เนื้อเพลงที่หายไปของเพลงกลับคำสารา

ตัวเลือกที่หนึ่ง ว่าว
ตัวเลือกที่สอง ฟ้าว
ตัวเลือกที่สาม เศร้า
ตัวเลือกที่สี่ห้าว
คิดว่า ข้อสองนี่เนี่ยมันหายไปแล้วมันก็ต้องต้องใช่
แต่ยายไม่เคยไม่เคยร้องนะเคยได้แต่ฟัง

ถ้าพร้อมแล้วยายเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองฟ้าวครับ
ยายยังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้ยายจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

จะเลือกเรื่องไหนให้น้องอันขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันทั้งหมดอยู่สองเรื่องนั่นก็คือเรื่อง

และเรื่องการ์ตูน

ยายเลือกเรื่องการ์ตูนให้หลาน

ก็ ตัวยายไม่รู้เรื่องเขาดูเขารู้เรื่อง
ขอเชิญน้องอันมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เสกของขึ้นมาให้แม่หายป่วยให้ยายหายป่วยได้เลยเนอะ

ถ้าอย่างนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้ คือ
โดราเอมอนมีหนวดทั้งหมดกี่เส้น
ตัวเลือกที่หนึ่ง สองเส้น
ตัวเลือกที่สองสี่เส้น
ตัวเลือกที่สามหกเส้น
และตัวเลือกที่สี่แปดเส้น

ผมชอบดูโดเรมอนครับ เพราะโดเรมอนมีหนวดแบบนี้
ถ้าพร้อมแล้วน้องอันเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สามหกเส้นครับ

เดี๋ยวช่วงหน้ามาเอาใจช่วยครอบครัวของน้องกบ
จากกรุงเทพมหานครจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่ในเกมต่อชีวิตครับ
โดราเอมอนมีหนวดทั้งหมดกี่เส้น

ถูก

หัว